เรื่องราวเกี่ยวกับผู้ว่าราชการจังหวัดต่างที่ท่านมีลักษณะของความติดดิน

อยู่แบบสบายไม่ได้ยึดถือเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์อะไรเนี่ยนะคะ

ใช่ค่ะล่าสุดเป็นรายของผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะคะ

ตอนเช้าไม่ต้องมีรถเก๋งคันงามมารับไม่ต้องมีคนขับรถ

ปั่นจักรยานสะพายเป้ไปทำงานเองนี่ค่ะ
โอ้โหด้วยชุดข้าราชการระดับสูง

เป็นเรื่องราวดีเกิดขึ้นในสังคมเมืองเลยเนี่ยนะคะ
จะเป็นภาพของผู้ชายแต่งชุดข้าราชการ

ปั่นจักรยานขี่ไปตามถนน
โดยระบุข้างล่างภาพบอกว่าเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
จักรยานเป็นภาษณะไปทำงานแทนรถประจำตำแหน่ง
เขาบอกฮือฮามากในเมืองเลยตอนนี้นะคะ
สายตรวจโซเชียลตรวจสอบเรื่องนี้มานะคะ

นายชัยวัดชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
ท่านนี้ค่ะ ได้รับคำตอบบอกว่า โอ้พ่อเมืองเลยนะ
ไม่อยากให้ยกย่องเป็นเรื่องราวอะไรใหญ่โตนะ
เพราะแค่อยากปั่นจักรยานมาทำงาน
เราก็ชื่นชมท่านเป็นธรรมดาแค่นั้นเอง

และตอนนี้อากาศที่เมืองเลยดี

ปั่นจักรยานก็ไม่เหนื่อยท่านบอกแบบนี้

เอาฟังเสียงท่านค่ะ คิดไว้หลายเทื่อแล้วแต่ว่าคิดไว้หลายเทื่อแล้วปั่นออกกำลังกายแต่ว่าปั่นมาเฮ็ดงานนี้คิดไว้อยู่ว่าคันบ่ได้ไปประชุมหม้องใดนะก็เอาจักรยานมามันก็ง่ายดี ท่าน
ท่านพูดภาษาถิ่นคุยกับผู้สื่อข่าวด้วยนะคะ

เพราะภาษาเหนือก็จะแตกต่างกันไปนะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเนี่ยนะคะ
นอกจากให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวสายตรวจโซเชียล

เชิญชวนประชาชนมาปั่นจักรยานกันนะ
อากาศดีแล้วก็มีผลดีต่อสุขภาพด้วย

ลดมลพิษในเมืองเลยอีกด้วย
เห็นท่านปั่นจักรยานแบบนี้ที่เมืองเลย

เชียงคันเขาก็เป็นที่ท่องเที่ยวริมแม่น้ำโขง

นะครับคุณผู้ชมก็ส่งไลน์เข้ามานะฮะ

เห็นผู้ว่าดีแบบนี้แล้ว
ผมก็ดันไปเห็นข้อความจากคุณผู้ชมท่านหนึ่ง
บอกว่าข่าวหวยดังมากเลยครับที่หมู่บ้านผมมีเรื่องทุจริตเงินหลวง
ทุจริตเงินหลวงเรื่องเงียบมากอยากให้สื่อเข้ามาช่วยเหลือหน่อยครับ
จากคุณจุกร้องเรียนมาที่รายการรถปลดทุกข์โดยตรงดีกว่า
ก็รับเรื่องแบบนี้ไว้เพื่อการตรวจสอบให้สังคมนะครับ